แม้ว่างานจะรัดตัวขนาดไหนก็ตาม

คะเออดีใจกับเจมส์ด้วย

ก้าวไปอีกความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิต
กับการเตรียมเข้ารับปริญญาในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ
เป็นวันซ้อมใหญ่นะดิฉันเชื่อว่าแฟนคลับท่วมฟ้าเมืองไทยเนี่ย
จะไปร่วมแสดงความยินดีกับเจมส์ด้วย
เจ้าตัวบอกว่าตลอดระยะเวลาห้าปีอดทนมากเลย
แล้วก็สู้นะจนสามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
เพราะอะไรเวลาทำงานเหนื่อยมาอาจจะมีโมเมนต์งอแงบ้าง

อาจจะงอแงขี้เกียจบ้างแต่ท้ายที่สุดเจมส์ก็ฝ่าฟันเอาไว้ได้

หลังจากนั้นเจมส์บอกว่าตั้งเป้าหมายเลยว่าจะหาจังหวะเวลาว่าง
เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทต่อไปค่ะ
ก็เรียนจบแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่งานอย่างเดียวแล้วครับ

คณะบริหารสี่ปีครับแต่ถ้าเกิดว่านับตอนที่เรียนนิเทศปีแรกก่อนก็ตอนนี้ก็ห้าปี

มีแผนจะบวชเรา มีแผนไหม

แต่ก็ต้องรอดูจังหวะที่แบบเหมาะสม

เขาบอกว่ากระแสคู่จิ้นกับเจมส์เนี่ย

เพราะว่าสาวเบลล่าเองเขาก็มีหวานใจตัวจริงเป็นพี่เวีย

ก็ขยันขยันอัพรูปโชว์ความหวานกันเยอะ
เพราะฉะนั้นกระแสคู่จิ้นคู่นี้จะส่างซาไปเลยหรือเปล่านะคะ

ในวงการที่มีขาขึ้นแล้วก็ขาลงเท่านั้นเองค่ะ งานมากกว่าครับที่ผลงานละครหรือว่าอะไรที่
ยังไม่ได้มีออกมาคู่กันอย่างชัดเจน แต่ก็ยังมีแฟนคลับจีรานีตามอยู่ไหมครับที่เรา ก็ยังมีนะครับใช่ก็ยังมีก็ยังเห็นแบบมีเพจมีอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ครับไม่ซีเรียสครับ นี่คนหนึ่งไม่เคยมองว่าเจมส์อยู่ในขาลงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เพราะว่างานเขาเยอะตลอดในเมืองไทยเอ่ยต่างประเทศเอ่ย
ตอนนี้แฟนคลับเมืองจีนก็ล้นหลามด้วยเหมือนกันกับเจมส์จีรายุ
เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามผลงานเขาต่อไปนะคะ

เออต้องบอกว่าทุ่มเทมากเลยนะกว่าจะเรียนจบมาได้
เพราะว่าเจมส์เนี่ยอย่างที่รู้รู้กันดีอยู่นะคะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ย
ชุกมากอย่างที่เชอรี่บอกไปว่าโอ้โหทั้งในแล้วก็นอกประเทศของเรา
แล้วตอนนี้ยังขยายฐานแฟนคลับไปสู่จีนอีกด้วยไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องเจมส์ด้วยไม่มีทางขาลงอย่างแน่นอนนะ